ลิ้นกับฟัน ร้องให้จบนะคะ ร้องสิร้อง ร้องให้จบ
น้ำกับไฟถ้าไกลกัน อะไรล่ะพี่ทิเป้
สวัสดีก่อนสวัสดีครับ เอานิดนึงเอานิดนึง
เพราะว่าอารมณ์แบบนี้มันต้องบิ้วเองคือพี่จะร้องมากมันจะเสียงดังเกิน
เหมือนลิ้นกับฟันเนี่ย ร้องไม่จบไง
พี่พี่อยากคือให้ให้คุณอรัชพรนะครับ พูดต่อกันนะ
ลิ้นกับฟันพบกันเป็นเรื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไม่หนูอยากฟังพี่ร้องเพลงไง รินกับฟัน

อีกเอาอีกเอาอีกให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงบ้างสิ
เอานี้ดีกว่าเพราะนี่เวลาของสีสันข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐมาแล้วค่ะ
เช้าแบบนี้นะครับพบกันเป็นเรื่องใหญ่นะครับลิ้นกับฟันนะครับ
แต่ต่อไปนี้นะครับเป็นคู่ใหม่ครับคู่กัดนะครับ
นกแก้วกับน้องแมวจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ
วายวายวายวายพี่แมวอยู่ข้างนอกบ้านเราต้องแกล้งสักหน่อย

จ้าเอ๋จ้าเอ๋ทำอะไรอยู่นั่น
กระดิกหางนิดๆแหม อยากเล่นละสิ
จ้าเอ๋คิดเล่นนิดจิตแจ่มใส
แก้วจ๋าแก้วจ๋า

ฮัลโหลฮัลโหล เรามีเรื่องเมาส์เราขอคุยห้านาทีได้ไหม
ที่บ้านเธอพ่อบ่นไหมแม่บ่นไหม
ฉันขอเมาส์หน่อยนะปิดเทอมแล้วคิดถึงเพื่อนๆนะ
อะแค่นี้ก่อนนะพ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว
จำไว้จำไว้จำไว้เลย
ให้เรามานั่งเฝ้าไม่พอให้เราคาบมือถืออีกต่างหาก
แล้วก็กินขนมอวดกันแบบนี้เขาหิวนะ
ทำไมไม่แบ่งกันบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่มา

เรามาดูนวัตกรรมความทันสมัยในประเทศจีนกันบ้างครับ
ดูสิครับขนาดที่จอดรถยังจอดใต้ดินแบบนี้
ส่วนกระดานดำเป็นกระดานดำไฮเทคเรียบร้อยแล้วนะครับ
ยุคนี้นวัตกรรมใหม่ๆมาแรงจริงๆแต่อย่าลืมใช้มนุษย์ทำงานบ้างนะครับ
เดี๋ยวจะทำงานไม่เป็นถ้าเป็นแบบนี้นะ
ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ